เวลาลมมาทีเป็นไงไม่กระพือทั้งหลังเลยเหรอยาย
สาดอะมันจัวมันไม่มีอะไรบังเลย
ตาดงนงี้ต้องนั่งกันเป็นกลุ่มก่อนให้ฝนหายก่อน

ก็หมดปัญญาลูกชายก็ทำไม่ไหวยายก็ทำไม่ไหว
โดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องนี้ลมพัดลมเพ

เป็นแค่ขอนไม้ไม่มีทิศทาง

ที่เป็นขวัญใจเป็นเพื่อนนะครับ

เหล่าบรรดาผู้ที่เป็นนักสู้ชีวิตทั่วประเทศเลยนะครับ

ลูกทุ่งสู้ชีวิต
ถึงล้านจะแตกแล้วแตกอีกแต่ว่าเราก็ยังมีแจกไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นสมัครกันเข้ามาค่ะพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณไม่ว่าคุณจะทุกข์จะระกำช้ำชอกขนาดไหนมาให้เราช่วยแก้ปัญหาให้ค่ะ
นะคะเมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบค่ะหยิบไปเลยค่ะหนึ่งล้านบาท
เราก็ดีใจจริงๆที่มีโอกาสได้นำนักสู้ชีวิตนะครับเอามาออกรายการให้ท่านเห็นถึงความยากลำบากและก็การต่อสู้ของเขาเหมือนกับน้องคนนี้นะครับค่ะ
ผมชื่อเด็กชายบุรพา นามสกุลเกตกร เรียนอยู่ชั้นป ห้า โรงเรียนบ้านห่วงปลาไหลสิงหวิทยา จังหวัดพิจิตร ครอบครัวผมอยู่กันทั้งหมดเจ็ดคน
มีพ่อมีย่ามีพี่น้องทั้งหมดห้าคนครับ
เมื่อก่อนพ่อผมหว่านปุ๋ยย่ำเชือกฉีดยาครับ ได้เงินวันละสองร้อยห้าสิบครับ กินทั้งหมดเจ็ดคนครับ
ครับบางทีกินบางทีก็ไม่พอบางทีก็ไม่มีครับเวลาก็ไม่มีกินก็สอยมะละกอตามต้นตำเคยอดอยากมากเลยครับสามสี่วันนะครับ
หิวมากเลยครับแบบไม่มีอะไรกิน เคยจนมีไข่สามใบ ปอกกินทั้งหมดเจ็ดคน
ผมมีลูกทั้งหมดห้าคนครับ คนที่หนึ่งแกเป็นโรคสมองช้าครับคนที่สองนี่แกก็เป็นโรคทางสมองเหมือนกันครับ
แล้วก็มือไม้แกอ่อนครับไม่มีแรงคนที่สามก็คือกดครับส่วนคนที่สี่นี่สติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
แต่ก็ต้องไปเรียนกับพี่สองคนนะครับ คนที่ห้านี่ก็อยู่กับน้องกฎนะครับ เรียนอยู่กับน้องกฎ
เมียผมก็เลิกลากันไปครับ ก็เมื่อสามเดือนที่แล้วครับ ผมเกิดอุบัติเหตุครับ
ผมขับรถอีโก้งไปครับแล้วบรรทุกถังน้ำพันลิตรไปครับประมาณตันกว่าครับ
ขับไปถึงประมาณกลางทางอะครับสลี่รถบรรทุกถังน้ำครับมันหักครับ
มันหักลงมาถังน้ำก็เลยทับครับพอทับปั๊บไม่ถึงหนึ่งนาทีครับผมก็สลบเลยครับ
คุณหมอบอกว่าอะไรเราพังบ้างคะข้างใน
ก็มีตับฉีกแล้วก็กระเพาะฉีก ไส้ฉีก คือไส้ฉีกก็ตัดไส้แล้วก็ทำใหม่ทำใหม่หมดนะครับ อุ้ย
ได้ตังค์มาปุ๊บเขาให้ตังค์กรดเอาไปทำอะไรเป็นอันดับแรกเลย
ไม่มีก็ย่าก็ไม่มีนะลูกต้องบอกกับหลานอย่างนั้น

ย่าวันนี้กินข้าวกับอะไรเย็นเนี่ยเขาจะถามทุกวัน
สำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาอายฮักเจ้าจริง
ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้นมี
สำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
กรด ร้อง
ได้ครับ

วันนี้เขาจะมาเริ่มกันที่เพลงที่สี่
เพลงที่มีมูลค่าหกหมื่นบาทนี่แหละครับ

พร้อมอยู่แล้วครับน้องกรดครับ
เด็กหัวใจเพชรสู้เพื่อเจ็ดชีวิตในครอบครัวครับ
ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ สวัสดีครับ อ่ายืนตรงนี้ยืนตรงกลางนี่ครับ ร้องได้ให้ล้าน วันนี้ กรด หนุ่มน้อยที่แสนเข้มแข็งของพี่เป๊กนะคะขึ้นเวทีมาก็ด้วยรอยยิ้มที่กว้างเลยนะคะเห็นแล้วมีความ
สุขเหลือเกินวันนี้ก็เช่นเดิมนะคะมากับครอบครัวที่แสนอบอุ่นมากับสมาชิกในครอบครัวที่เราเป็นหัว
ครอบครัวอยู่นะคะยินดีต้อนรับคุณพ่อคุณย่าแล้วก็พี่น้องนะคะ
อีกสี่คนของกฎด้วยแล้วก็คุณครูอีกสองท่านสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ก็คงจะจำกันได้นะครับ
น้องกรดนี้ก็เป็นลูกของ

คุยกันถึงเรื่องของที่บ้าน

ว่าเป็นอะไรยังไงอยู่จังหวัดพิจิตรใช่ไหม

ครับบางทีก็เข้าน้ำมั่งเข้าออก
บ้านเรามีกี่ห้องนอน

จะกางมุ้งครับสองคนเพราะว่าพ่อนอนมุ้ง
ถ้าไปนอนกับพ่อเผื่อดิ้น
ไปทับพ่อ ที่พ่อโดนผ่าตัดอยู่ น้อง บ้านนี้เป็น
ของคุณย่าใช่ไหมฮะ บ้านของย่า บ้านย่า ย่าใหญ่แค่ไหนอะบ้าน
สี่ห้องอะสี่ห้องทั้งในครัวด้วยอะ ผ้า แบ่งเป็นห้องไหมหรือว่าก็เป็น
ห้องเดียว อ๋อเป็นห้องเดียว ห้องเดียวแหละ ครัวมันขึ้นแล้วมัน ไม่ได้ไม่ได้กั้น
ถึงครัวเลยนั่งกินข้าวคือว่ามันเต็มเลยอะตรงในครัว อะเพื่อคุณผู้ชมเข้าใจง่าย
ก็ประมาณเวทีนี่แหละนะนี่คืออยู่กันเจ็ดคน เขาก็จะไปยัดมุงยาอย่างเดียว
จะกางมุ้งแยกก็ไม่พอ ก็คือว่าตอนจะนอนก็ปูที่นอนกางมุ้ง
พอตื่นเสร็จก็เก็บที่นอนมุ้งกลางกี่หลังสองหลังสองหลัง
ก็พ่อหลังนึง ย่าหลังนึงเด็กส่วนใหญ่จะนอนกับคุณย่า
นอนหมดเลยนอนไม่หมดเลี้ยงอย่างนี้ก็ไอ้คนผู้ชายคนโตนี่ก็ขวางแล้ว
จะไปยัดอยู่กับย่าหมดเลยทั้งห้า ตอนก่อนนอนนี่ก็เรียงตัวกันดีๆ แล้ว
แล้วก็ตอนตื่นนอนนะคะอิละเกะละกะไหม โอ้โห หัวกายใช้เคยกันเลยอะ
ไม่รู้ว่าสุดยอดเลย ขึ้นไปก็มีครัวมีเสื้อผ้ากองนึง
มีที่นอนเก็บไว้มุ้งสองหลังห้องน้ำอยู่ไหนอะย่า
ห้องน้ำไม่มีจ้ะ
แล้วไป ห้อง พ่อบ้านลูกสาวไกลกันสักสิบวาได้แล้วก็ไปให้หลานไปถ่าย
ห้องน้ำลูกสาว ใช้ห้องน้ำบ้าน ลูกสาว ลูกสาวย่าบ้านนี่ไม่มี บ้านลูกสาว
ห้องน้ำเมื่อใดก็ตามที่เด็กปวดหนักรวมถึงตัวย่าเองคุณพ่อ
ด้วยต้องเดินไปบ้านลูกสาว จ้ะ อาบน้ำอาบน้ำอะไรอย่างนี้ก็ไป
ต้องไปที่นู่นหมด ต้องอยู่ที่โอ่งน้ำบนดินแหละ อืม ก็มีโอ่งน้ำอันหนึ่งที่อยู่
ใต้ถุนบ้าน อ่าบนดินไว้อาบ น้ำก็เป็นประปาเนาะ ก็เปิดก๊อกได้ ประปา
ไม่ต้องหาบต้องอะไรเนอะย่าเนอะ นี่ใช้ห้องน้ำบ้านลูกสาวนี่ ไม่ต้องหาปั๊บ
มานานเท่าไหร่แล้วคะ ตกร่วมสิบปีแล้ว
มีไม้อยู่แถบเดียว ย่า เขาไม่ได้เรียกบ้านหรอกเขาเรียกเพลิง
แต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมเห็นภาพตามเราไปด้วยนะย่านะ

คนดูเขาจะได้ฟังและจะได้เข้าใจตามเราไปด้วย นะคะ

เพราะเขาอยากช่วยเขาจะได้ช่วยย่าได้นะ
อันนี้ก็คือสี่มุมเป็นสังกษี
ส่วนใหญ่มีแถบเดียวที่เป็นไม้ถูกไหม
ใหม่ก็ต้องรวมสิบปีแล้ว

สาดอะมันจัวมันไม่มีอะไรบังเลย
สาดงนงี้ต้องนั่งกันเป็นกลุ่มก่อนให้ฝนหายก่อน

หยดก็คือว่าเอาผ้าห่มผ้ากุยอะไรโปะไว้ให้น้าหนา

เพราะไม่มีตังค์ทำไม่ไหวแล้วก็คือว่าเสียแต่ดอกแต่ดอก
กี่ปีแล้วที่ย่าไปกู้หนี้ทกศโอ้หลายปีแล้ว
สิบได้ไหม ไม่มีส่งก็คือตัดดอกตัด
กี่ปีกี่ปีแล้วเนี่ยย่า สิบปีกว่าแล้วไม่รู้จะทำยังไง
ย่าติดหนี้ทกศอยู่กี่บาทคะ สองแสน ทำงานได้บางทีก็ ปีกเอาไปห่อผู้หลังได้ก็ให้คนเจ้าของไร่เนี่ยไปส่งให้
คือว่าเราไม่มีอะ แล้วก็ซื้อกินมั่ง ซื้อข้าวสารตุ้นไว้มั่งน้ำปลามั่ง
ก็คือหลานเยอะอะ ย่าเขามีแนวโน้มจะยึดที่อะไรไหมมีใครมาบอกอะไรยัง
ก็ตอนแรกจะขายแบบไม่ไหวแล้วคือขายไม่ได้คือเป็นที่สอบประกอบ
ขายไม่ได้เขาให้ทำมาหากิน มืดแหละตอนนี้แค่จะกินยังลำบากถูกไหม
ลำบากเลี้ยงหลานก็ลำบากแล้ว จ้ะที่อันนี้เรามีสิทธิ์เป็นมรดกให้ลูกหลานได้ไหม
ได้ได้ ขายไม่ได้ ได้แต่ว่าเพียงแต่เราขายไม่ได้เท่านั้น อืม
ก็ยังโอเคเนอะอย่างน้อยหลานก็มีที่อยู่เนอะเป็นห่วงลูกห่วงหลาน
ห่วงอะสิน้ำไฟเกิดมันโตไปเผื่อปลูกมะม่วงปลูกกล้วยกินอะไร
มันก็ต่อไปข้างหน้าของมันเราก็ไปแล้วไม่รู้ไปยังไง ใช่แต่ว่าตอนนี้คือเป็นห่วงเรื่อง
หนี้ทกศย่าเอาจริงจะเอาตังค์ที่ไหนไปใช้หนี้เขา
ก็หมดปัญญาลูกชายก็ทำไม่ไหวยายก็ทำไม่ไหวมีก็ค่อยส่ง
ถ้าไม่มีก็ยังไม่ส่งก็คือว่าตัดดอกทกศ ทำได้เท่านี้
เท่าที่ไหว เท่าที่ไหวเพราะว่าจะลงมือมาทำอะไรกับที่อีกก็ไม่มีแล้ว
อืม ก็ต้องหวังพึ่งน้องกรดแล้วล่ะ น้องกรดของเราตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนครับ
ป ห้าครับ โรงเรียนบ้านหัวปลาไหลครับ สิงหวิทยา โรงเรียนอะไรลูก
สอบได้คะแนนดีไหม ครับก็ได้ครับจนมาถึงปห้าบางทีก็ที่สองที่สามครับ
ก็ถือว่าเรียนใช้ได้ทีเดียว คิดว่าจะเรียนได้เต็มที่เลยอะของกฎเนี่ย
จบอะไรเนี่ย ไม่รู้ครับแต่พอมีเงินส่งผมก็เรียนต่อ
พ่อจะมีเงินส่งได้ไงพ่อทำงานไม่ไหวอะทีนี้ต้องอยู่ที่กดเองอะ
กดเองยังต้องเลี้ยงคนทั้งบ้านเลยอะใช่แถวบ้านมีสวนฝรั่งเยอะไหมครับกด
เยอะครับ คือยังไงก็ห่อได้ไปอีกหลายปีไหม ก็คือเด็ดไปได้ หลายปีครับ
แล้วก็เดี๋ยวก็ออกลูกใหม่ส่วนนั้นส่วนนี้ก็วนกันไปไหมลูก ครับซื้อก็มีคนมาซื้อ
แล้วก็ ไปแล้วคราวนี้มันก็ออกลูกใหญ่ๆก็ห่อ ถ้าไม่ห่อเดี๋ยวก็แมลงมันก็เจาะกิน อืม
ยังไงตรงเนี้ยอาชีพห่อฝรั่งเนี่ยเราได้อาศัยเข้าไปอีกนานแน่ๆ ก็ยังดีเนาะ
ก็อยากมาทำกันนะแต่เขาบอกไม่มีตั้งใจไม่มีตั้งใจเขาก็บอกงั้น
แต่เราไม่มีเราไปเอาข้าวสารได้เอาน้ำปลาได้ที่บ้านเขานะ ค่ะ
ถ้าเขาไม่มีตังค์ขึ้นมาขาดตัวขึ้นมาเขาก็ให้ไปเอาของที่บ้านเขา อืม
เขาช่วยเหลืออย่างนั้น ชื่ออะไรคะเนี่ย เขาชื่ออะไร ชื่อมาลัย
อะพี่มาลัยจ๋า ขอบคุณนะคะใจดีจังเลยนะคะ อ่า
ใจดีและใจบุญนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะพี่มาลัยนะ นี่ก็ เรียกว่ายังมี ยังมี
ดีอยู่ในสังคมซึ่งนับวันก็จะหายากคุณพ่อกับคุณย่าโชคดี
ที่ได้ได้คนแบบนี้อยู่เป็นเพื่อนบ้าน ที่อยากจะขอบคุณพี่มาลัยเขาเนี่ยคืออะไรฮะ
เด็กคุณป่าจะมาสู้แรง ผู้ใหญ่ได้ยังไง หอได้ก็ไม่ได้เท่าผู้ใหญ่หรอกใช่ ใช่
แต่เขาก็ยังจ้าง อืมน่ารัก ก็ยังจ้าง ก็เรียกว่าพึ่งพาอาศัยกันก็
ยังมีความโชคดีอยู่บ้างนะเอาล่ะ ขอให้โชคดีให้ตลอดเพราะว่ากำลังจะเริ่มเกมแล้ว
ตอนนี้นะอย่างที่บอกกันไว้เมื่อครั้งแรกที่ออกมายืนตรงนี้นะ
กรดจำได้ไหมว่าบอกอาว่าต้องการหกหมื่นบาท นะฮะวันนี้มาถึงแล้ว
เพลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาทถ้าพร้อมอินโทรมาเลยครับ
รู้จักเพลงนี้ไหมครับกรด ทำไมรู้แบบเบาๆร้องได้ไหมเนี่ย รู้ครับ
ได้ครับ ถนัดครับ ร้อยครับ ถนัดหรือเปล่า กี่เปอร์เซ็นต์
มาเป็นกำลังใจให้น้องกรดนะครับว่าจะสำเร็จหรือไม่ฟังอินโทรไปแล้ว
สำหรับเพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาทกรด

ตกลงว่าสู้หรือหยุดครับสู้ครับสู้ครับ
เพลงนี้เป็นเพลงเป้าหมายที่กดตั้งเป้าไว้หกหมื่นบาท พี่เป๊กอยากจะมอบสิ่งพิเศษเพื่อเป็นกำลังใจ

เราจะคว้าชัยดังต่อไปนี้
เราอยู่ที่บ้านเนี่ยห้าคนมั่นใจเหลือเกินว่าต้องเป็นแก๊งธรรม
นแน่ๆ ใช่ไหม ซนเวลาซนเราก็ซนตามภาษาเด็กผู้ชาย
ขึ้นมาแบบให้กำลังใจปกติจะให้เดินลงไปแต่วันนี้อยากให้

แล้วมากอดเขาหน่อยหัวหน้าครอบครัวเพราะว่า

พร้อมแล้วสี่หนุ่มเชิญค่ะมา มาบุกเลย ยังไงยังไงเอาแน่นแน่นแน่นแน่นกอดกันก่อนกอดกันอีกเอาอีกพูดแน่นแน่นพูดอะไรเฮ้เฮ้ อะพี่อาร์มอวยพรโกรธ

ขอให้ได้ล้านหนึ่ง
ก็ขอให้สู้ๆเต็มที่ครับ

ภูริสเด็กชายภูริส

ขอให้กดโชคดีครับ เอาละครับ

ตัวช่วยยังเหลืออีกสองแผ่นป้ายที่กรด

ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power

กรดครับถ้าไม่ใช้ตัวช่วย
หนูต้องร้องให้ถูกหมดทุกคำในเพลงนี้ถึงจะได้ตังค์นะครับ
อวยพรใดไม่ดีเท่าคำอวยพรของพ่อและย่า

ทำเพื่อพ่อนะครับ พร้อมนะครับ

เป็นกำลังใจให้กับน้องกรดในเพลงนี้นะครับเพราะว่าเพลงนี้คือเพลงที่สี่มีมูลค่า หกหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง
มาครับ โดดเดี่ยวเดียวได้

เป็นแค่ขอนไม้ไม่มีทิศทาง ประคองตัวเองไปเงาเงา
กลางคืนเหน็บหนาวจนใจจะพัง ไม่เหลือความหวังอะไรเลย
วันหนึ่งน้องสาวลอยคอมา มือเจ้าไขว้คว้าคนไม่เอาไว้

พยุงให้ลอย
อยากส่งให้เธอไปถึงฝัน
พื้นดินทางนั้นยังรอคอย
แรงเหลืออยู่น้อยจะไปอย่างไร
หากมีเรือสักลำแล่นมา
ก็ขอให้เธออย่าช้าขึ้นเรือนั้นไป
เปรียบกับพี่เป็นแค่คนไม้
ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน
ผูกพังไป พึ่งพาก็ได้ไม่นาน
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
เกาะลอยคอยเพียงข้ามวัน
แต่ฟังฝัน ขอเพียงให้เรือพาเจ้าไป
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต